อาจจะมีผู้เล่นอินโดนีเซียเข้ามาบล็อกทันนะครับ

ที่จะยิงได้แล้วทำได้จริงๆครับ

เอกิมาลาน่าโอ้โหทีมต่อช่องนี้ครับมาแล้วครับแล้วได้สองโอ้โหเสาแรกครับมุมมันแคบแต่ก็ได้เสียวครับ โอ้โหโอกาสของอินโดนีเซียถือว่าใกล้เคียงมากนะครับตรงนี้ ให้ช่องนี้มาธนวัฒน์ต่อมา

มิกกี้ยิงลูกนี้อื้อหือยิงชันแลบครับ
พิธีวัฒน์ ออกขวามานฤบดิน

แม่ฮุบตกพื้นแบบนี้รับยากนะครับ
นี่ถ้าตรงกรอบเลยโอ้ โหได้ลุ้นเลยนะครับใกล้เคียง
ซึ่งก็มีสองเกมที่ต้องเจอเวียดนามแล้วก็ไทยด้วยครับ

ได้ซัดลูกนี้โอ้โหแหม่ตรงตัวครับ
โอกาสที่สองของทางธนวัฒน์นะครับ
ตัวลูกครึ่งนะครับเอเลสโต้ลูกครึ่งสเปนลองดูครับ

เอกี้มาลาน่าเข้าเพื่อไป
ได้นะครับเนสโตเอกี้ให้ออกมาบอลแต่
ทางซ้ายเอาต้องระวังครับศิวรักษ์ออกมายกลูกนี้โอ้โห น่ายังดีครับโอ้โห
ก็ถือว่าเราได้ดูฟอร์มของพวกเขาด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวในซีเกมเนี่ยก็ต้องเจอกันด้วย
ไม่รู้ว่า ฟอร์มเป็นยังไงก็เนี่ยแหละครับอาศัยเกมวันนี้ดูได้เลย
เริ่มเติมเกมบุกขึ้นมาเหมือนกันครับอินโดนีเซียแทงช่องนี้มาเกี่ยวบอลมา
ต่อหนึ่งของอินโดนีเซียร้ายกาจมากนะมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าประมาทไม่ได้จริงๆนะครับแม้ว่า
เกมเราดูจะดูดีกว่าตอนแรกดูครับวิ่งตัดมาเนี่ยครับ
โอ้โห จ่ายตัด
เร็วทอมเบียมาจับ ขวาแล้วยิงยัดมาตรงนี้

อินโดนีเซียไล่ตามไปเสมอดูครับ
ให้มาตัดหลังมาแล้วจับบอล
แล้วยิงเยือกเย็นมากครับ
ทุ่มไกลนะครับบานาต้าอาฮาน

ธนวัฒน์โมงออกมาให้เอกนิต

ริสกี้ จ่ายต่อมา

เริ่มทำให้เห็นแล้วครับแนวรุกของอินโดนีเซีย โอ้ทำเป็นเล่นไปครับอินโดนีเซีย
นิดพลิกได้ซ้ายลองอื้อหือลอง พิธีวัฒน์เปิดเข้ามาเอาแล้วครับจังหวะ
นี้ไม่มีโทรลำนาจนฤบดินทร์ได้จี้แล้วคัดแบ็กกลับมาบอลมาเข้าทางเอกนิษฐ์แปะโอ้โหเลือกเน้น ลูกนี้ก็เลยติดครับเบาไปหน่อย อินโดนีเซียหยอดเข้ามา
ติดทางเอเนสโต บอลมาถึงธนวัฒน์
ไทยเร่งแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงหัวเลย
เอกนิต แต่งถึงเส้นหลังจะฝืนไป
โอ้โหยังตามได้อีกครับ
โอ้โหยังสกัดจังหวะสุดท้ายได้นะครับอัสนาวี

ติดสุพรรณแล้วกระดกเข้าในอีกทีนะครับ
โมสกัดออกมาเข้าทางของเอกณิต
เอกนิตหยอดไปเสาไกลสุพรรณ
มงชงมาสับแรกมงเอาเลยครับโอ้โห ได้
ประตูเลยครับโอ้ขึ้นนำสองหนึ่งตามทำการจากอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
นาทีที่ห้าสิบครับทีมชาติไทยขึ้นนำอีกครั้งครับ
โอ้โห เจอกับอินโดนีเซียนัดที่
ล่าสุดที่เจอกันอดิศักดิ์ไกรสอนก็ทำประตูได้ครับ
แล้วเกมนี้ก็ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ไทยมาเร่งในช่วงห้านาทีแรกของครึ่งหลัง
แล้วมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหแต่มีบทเรียนแล้วนะครับ
นำแล้วไม่นิ่งพอประตูที่สามไม่มานี่อาจจะโดนได้ครับ
สุพรรณครับ ได้แอสซิสต์ตรงนี้
มงย้อนคืนกันมาแล้วอดิศักดิ์ไกรสอนยืนอยู่ที่เสาแรกแล้ว
วิ่งเข้ามาโฉบมงจังหวะนี้ได้ก่อนนะครับ

แล้วโอ้โห วิ่งตัดหน้ามานี่ฉีกตัวเองมาสวยมากนะครับอดิศักดิ์
จะฟ้องผู้ตัดสินว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าของสุพรรณนะครับ
เนี่ยครับโอ้โหมงดีมากนะครับ
จังหวะของสุพรรณที่ชงมาให้ทางอดิศักดิ์ไกรสอน
ค่อนข้างจะเล็กนะครับแล้วโยนซ้ายขวาซ้ายขวาหลายทีเอาจนได้ครับ อาสนาวีจ่ายเข้ามา

บอลเลยขึ้นมาครับ ฮัสนาบีมังโกลัมต่อมาที่เอกี้เอกี้เข้าสายอัดลูกนี้เอ้าแล้วบอลเข้าทางยิงอีกทีนึงโอ้โหตีเสมออีกแล้วครับ
อินโดนีเซียได้ประตูจนได้ครับโอกาสไม่เยอะแล้วพวกเขามาอีกครั้งหนึ่งจากอีวานดีมาสครับ
โอ้โหโอกาส เพียงแค่ ครั้งที่สี่ของเขาครับแล้ว ตีเสมอ สองสอง ครับของอินโดนีเซีย
พอมาเข้าทางแล้วยิงหายไปเลยครับ โอ้เกมรับไทยมีปัญหาจริงๆเหมือนกันครับเกมนี้
เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะมีการปรับแผนยังไงด้วยเปล่าครับทีมไทย
เดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้นะครับ ยิงมาตรงนี้เนี่ยไม่ล้ำด้วยนะครับ
บอลเข้าทางพอดีจับ แล้วยิงขวา สวนตัวของศิวรักษ์เข้าไปครับ
โอ้ บอลมันฉลับแนวรับ เราเลยครับ นี่โอ้โหใช่ครับ โอ้โหบอลมันจะเข้าทางครับ ยิงมาเนี่ยพยายามจะเข้ามาบล็อกแล้วนะครับ
แต่เนี่ยครับ อีวานเนมาร์เองก็วิ่งที่ทะลุมากลายเป็นว่า
ยืนแทบจะพอดีกับทางทอมเบียเลยนะครับ กลายว่าไม่ล้ำหน้าตรงนี้
เก็บบอลแล้วแล้วยิงสวนตัวเข้าไปสองต่อสองครับ
มาเข้านี้ธนวัฒน์ แก้ไขลุยหนีมาได้ครับขวามีเรียกแล้วครับสุภชัยใจเด็ดเอาอะไรข้างบนมีสุภโชคนะครับสุภชัยหักเข้าใน จ่ายต่อมา สุภโชคพลิกเข้าในไม่ได้ครับต้องแต่งบอลรอจังหวะ เคาะทางทิติพันธ์
สุภชัย สุภโชคนะครับพาหนีผ่านเข้าในมา
เอาละครับบอลหยดเข้าทางสันลูกนี้โอ้โหโดนไม่เต็มครับ
ซ้ายของทางธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับ โอ้ยังมีผู้เล่น
โดนตามมาบล็อกได้อีกแล้วครับโอ้โห
บอลทุ่มขึ้นมามงเข้าในเลยเอวานเดมัส ไต่สกัดขึ้นมาครับ
ศศลักษณ์โมงชมเอาแล้วครับแม่ทางโมงลูกนี้ดีนะครับ
เข้าทางแล้วผ่านมาโอ้โหเอ้าโดนมือครับจังหวะนี้
ผู้ตัดสินโอ้โหไม่เป่าครับโดนมือในกรอบเขตโทษ โอ้โห โอ้ โอ้โ ห ผู้ใจแข็งเหลือเกินครับผู้ตัดสิน ชาวบาเลนะครับโอ้

บอลของทางอินโดนีเซียขึ้นมา แล้ววางยาวทะลุมา
แล้วก็เป่าหยุดทันทีเลยครับ
โอ้โห มีไฮไลท์ในช่วงท้ายเกมกับ
น่าจะเป็นจุดโทษของไทยครับ
แต่กลายว่าผู้ตัดสิน รัสมาฟุตไม่
ให้เป็นจุดโทษทีมไทยก็สุดท้ายแล้ว
เกมนี้กลายเป็นว่าเสมอกันสองต่อสองครับ
โอ้เกมทีมชาติไทยเสียหายมากนะครับ